คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุเศร้าสลดนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะศพของแรงงานไทย
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรงในอิสราเอล
ได้ส่งกลับถึงประเทศไทยแล้ว
ทั้งสองศพนะครับแล้วก็ทางญาติเองรอรับศพ

เมื่อมีการนำโลงศพออกมาเพื่อจะตั้งบำเพ็ญกุศล
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับ
น้องน้องหันหน้าทางนี้นิดนึงครับ อ๋อแม่ไม่ต้องครับแม่ไม่ต้องอายุมาก นี่แหละครับทางญาติก็เคาะโลงเรียกชื่อบอกกล่าว
บอกว่าถึงบ้านแล้วนะถึงบ้านแล้วนะนะครับ
นี่เป็นศพของผู้เสียชีวิตก็คือนายสิครินสงำรำ
หรือว่าลิฟต์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุโจมตีของกลุ่มฮามาส
ที่ประเทศอิสราเอลนะครับเพราะพวกเขาเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วก็ถูกส่งกลับบ้านเกิดที่บ้านกระทิงหมู่หนึ่ง
ตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะครับ
ย่าของผู้เสียชีวิตเดินร้องไห้มาเคาะโลง

แล้วก็มีญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทมารอรับด้วยความโศกเศร้านะครับ
ส่วนนางขวัญใจสง่ำรำผู้เป็นแม่
แล้วก็นางสาวอรไทยกองมะเริงภรรยา

เพราะยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียคนรักไปนะฮะ
อย่างกรณีของผู้เสียชีวิตรายนี้คุณสิคริน
จำได้ไหมครับที่ภรรยาเคยเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนที่จะเสียชีวิตยังได้มีการโทรวีดีโอคอลกันเลยคุณ
เห็นภาพได้ยินเสียงเหตุการณ์ระเบิดทั้งหมด
แล้วก็รู้ว่าสามีโดนระเบิดจนล้ม
แล้วก็มีคนไทยด้วยกันช่วย
แล้วคนไทยปลายสายเขาก็พูดขึ้นมา
บอกว่าน้องเป็นภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม
เพราะว่าลิฟต์ถูกระเบิดเข้าที่ท้องทำใจดีนะ

เคยเปิดเผยให้กับผู้สิทธิ์ข่าวของเราได้ฟังกัน
และเธอก็เฝ้ารอในการรับศพสามี
ตอนที่รับศพสามีเธอก็อุ้มลูกด้วย

ก็คือโรงศพนี่แหละครับที่ถูกจัดส่งมาจากอิสราเอล
ปรากฏว่าน้องเอิร์ทถามแม่ด้วยความไร้เดียงสาบอกว่า
ในนั้นคือใคร ในนั้นคือใคร
แม่ก็ได้แต่บอกว่าพ่อนะครับ
แล้วน้องเอิร์กก็ถามว่า พ่อเป็นอะไร
ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าพ่อนอนหลับอยู่
คุณดูสิก็ตามภาษาเด็กที่ต้องถามนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็พอพูดแบบนี้ไปนะครับ
ก็ทำให้เธอก็เสียใจแล้วก็ญาติก็สะเทือนใจอย่างมากนะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกเพียงสั้นบอกว่าจริงดีใจ
ดีใจนะครับที่ได้ร่างของสามีกลับมา
แต่ก็เสียใจที่เขากลับมาแบบนี้นะครับ
นี่แหละครับก็เป็นคำพูดสั้นของภรรยาเมื่อคืนนี้นะครับ
ภรรยาบอกว่าพูดอะไรไม่ออกจริงนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ยังมีพิธีในการสวดพระพิธรรมอยู่นะครับ
โดยพิธีชาปนกิจศพนายสิครินสงำรำเนี่ย

แล้วก็จะประกอบพิธีชาปนกิจหรือว่าวันเผา
คือวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่สูญเสียเหมือนกันนะครับ
ครอบครัวของนายวีรวัตรการุณบริรักษ์

ก็ถูกส่งศพกลับมาที่บ้านเกิดที่ตำบลเขกน้อย
ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ญาติพี่น้องโดยเฉพาะภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีกสองคน
ก็มารับศพด้วยความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้โผล่กอดกันนะครับ
นี่แหละครับทางญาติก็ได้ทำการจุดทูปเชิญดวงวิญญาณของนายวีรวัฒน์
แล้วก็ได้แต่เรียกชื่อนะฮะบอกว่ากลับบ้านเรานะกลับบ้านเรานะ
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณเข้าบ้านนะครับ
แล้วก็ทันทีที่นางเรือนรัฐภรรยาแล้วก็นางไก๊วัยเจ็ดสิบสองปี
มารดาของผู้เสียชีวิตรวมทั้งญาติญาติ
ได้เห็นร่างที่ไร้วิญญาณเพราะว่าสามารถที่จะเปิดโลงได้ไงคุณ
ก็ต้องนำมาประกอบพิธีในการรดน้ำศพด้วยนะครับ
ทางญาติเองก็โศกเศร้าเสียใจแทบขาดใจนะครับ
นางเรือนรัฐภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของสามี
แต่ก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่ห่วงใย

การนำศพของสามีได้กลับมาที่บ้านเกิดนะครับ

จัดงานศพตามประเพณีของชาวเขาเผ่าม้งสี่วัน
โดยสามวันแรกจะทำพิธีส่งวิญญาณ
แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
จะทำพิธีฝังตามประเพณีของชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์นะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับแรงงานไทยที่เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ยนะคะ
ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์คือทายาทจะได้รับสิทธิประโยชน์
ในประเทศไทยเนี่ยนะคะคืออย่างนายวีรวัตรเนี่ย
จะได้รับสิทธิประโยชน์รวม เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท
เงินจำนวนนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเงินสงเคราะห์
กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางาน
ไปทำงานในต่างประเทศเป็นเงินสี่หมื่นบาท
แล้วก็สิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมประเทศไทย ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะได้รับสิทธิประโยชน์
จากการทำงานในประเทศอิสราเอล
ก็คือเงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้าง
คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนสองพัน กว่าบาท
แล้วก็ยังมีเงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมของอิสราเอล
ท แล้วก็ยังมีค่าจ้างค้างจ่ายนะคะ อันนี้ของนายวีรวัตรส่วนนายสิครินเนี่ยทางทายาทเองจะได้รับสิทธิประโยชน์ในประเทศไทย รวมประมาณ เก้าหมื่น บาท

เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ สี่หมื่น บาท
สิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมของไทย ห้าหมื่น กว่าบาท
แล้วก็สิทธิประโยชน์จากการไปทำงานในต่างประเทศก็คือ

ด้วยข้าราชการสารเอกอัครราชทูตแล้วก็ฝ่ายแรงงานนะครับก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บนะคุณนะ
เพราะว่าจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เป็นเหตุการณ์การยิงจรวดโจมตีนะครับนอกจากจะทำให้คนไทยเสียชีวิตสองรายแล้ว
ยังมีแรงงานไทยที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่นะครับ
นั่นก็คือนายอัตรชัยธรรมแก้วนะครับก็ทางด้านของทูตเอง
กับเจ้าหน้าที่ทูตก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังไปเยี่ยมที่แคมป์นะคุณนะ
คือจริงแคมป์คนงานที่ได้รับความเสียหายเนี่ย
ก็ยังมีแรงงานไทยที่สมัครใจจะทำงานอยู่ที่อิสราเอลอยู่
อีกประมาณสี่สิบคนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ทีนี้ครับทางท่านทูตเองก็สอบถามความเป็นอยู่
แล้วก็ข้อกังวลใจต่างรวมถึงให้กำลังใจ
แล้วก็เน้นย้ำในข้อควรปฏิบัติในกรณีฉุกเฉินต่างด้วย
แล้วก็มอบสิ่งของจำเป็นให้แก่แรงงานไทย
ยังสมัครใจในการทำงานอยู่ที่อิสราเอล
โดยเฉพาะในเมืองที่เกิดเหตุความรุนแรงนะครับ